และหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปรังวัดใหม่อีกครั้ง
ในพื้นที่ที่มีการสงสัยว่าจะไปบุกรุกพื้นที่ป่า
บุกรุกพื้นที่สปกรหรือไม่
วันนี้ที่ตามไปสองคนคุณวีระสมความคิด
และคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยนะคะ
เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยไหมคะว่าบรรยากาศการตรวจสอบนี่เป็นอย่างไร
ติดตามการจากการรายงานของคุณครินสิริโกมุตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเขาสนฟาร์มจังหวัดราชบุรีค่ะเชิญค่ะ
เจ้าหน้าที่ของปปชครับลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินของนางสาวปรินาครับ
เบื้องต้นยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่ามีการแจ้งทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จหรือไม่ครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับจะใช้เวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครับเพื่อที่จะสรุปรายละเอียดทั้งหมดครับ
เป็นเวลากว่าสี่ชั่วโมงครับที่เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชลงพื้นที่เขาสนฟาร์มของนางสาวปรินาไกรคุบ
สสจังหวัดราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ
เพื่อตรวจสอบวัวเลี้ยงพันธุ์ไทยภายในฟาร์มจำนวนสี่ร้อยตัว
โดยมีนายสมใจสะทองเรียบลูกจ้างในฟาร์มเป็นผู้นำตรวจครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ปปชครับได้เข้าตรวจสอบฟาร์มไก่
ซึ่งเป็นเขตควบคุมความปลอดภัยทางชีวภาพ
ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปภายในก่อนได้รับอนุญาต
ทำให้สื่อมวลชนทั้งหมดที่มาปักหลักรอทำข่าว
ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวได้ครับ
มีพื้นที่บางส่วนครับที่อยู่ในบริเวณนี้ครับ
อยู่ในข้อพิพาทระหว่างกรมป่าไม้และสอบประกอบครับ
ซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเส้นแบ่งแนวเขต
เพื่อพิสูจน์ว่าพื้นที่ สี่สิบหก ไร่นั้น
ส่วนปลายของพื้นที่อยู่ในความรับผิดชอบของใครครับ
ขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลรางบัวครับ
ในช่วงเช้าได้มีชาวบ้านที่มีที่ดินทำกินในเขตสอบประกอบ
นำหลักฐานพร้อมเอกสารสิทธิ์มาเพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่
ว่าได้ทำมาหากินในพื้นที่นี้นานมาเท่าไหร่แล้วครับ
โดยชาวบ้านได้มาแจ้งต่อสอบประกอบครับว่า
เป็นพื้นดินผืนเดียวกับที่นายทวีไกรคุบพ่อของนางสาวปรินาถือครอง
โดยอ้างว่าเสียภาษีบำรุงท้องที่แบบพบทห้าจำนวนกว่าหกร้อยไร่

เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชัน
ระบุว่าการเข้าแจ้งความของตัวแทนนางสาวปรินาไม่สามารถทำได้
เพราะเอกสารที่นางสาวปรินาถือคลอง
มีเพียงใบพบทห้าที่เป็นใบกำกับเสียภาษีบำรุงท้องที่เท่านั้นครับ เมื่อไหร่ ฮะ เมื่อคืนนี้เขาเอาหลักฐานอะไรไปแจ้ง เมื่อคืนครับ เมื่อคืนครับ เป็นหลักฐานภาพถ่ายที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปในพื้นที่ไม่ใช่การแจ้งเนี่ยนะถ้าคุณจะไปแจ้งว่าคุณเนี่ยถูกบุก
เนี่ย คุณต้องมีหลักฐานการครอบครองนะ ว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของนะกรรมสิทธิ์ตรงนั้น คุณมีไหม คุณเอาไปแสดงให้กับตำรวจหรือยัง
นะครับ ตำรวจก็อาจจะรับแจ้งเอาไว้อย่างนั้นนะครับ
นะแต่ตำรวจเขาต้องตรวจสอบก่อนนะ
ว่าคุณเนี่ยนะมาแจ้งความเนี่ย
คุณเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า
นะครับคุณเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า
ผู้เสียหายในที่นี้หมายถึงว่าคุณเป็นผู้ครอบครองที่นั้นหรือ
อย่างไรก็ตามครับการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ปปชวันนี้ยังไม่มีการชี้แจงข้อสรุป
ว่าตรวจสอบทรัพย์สินมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
ซึ่งเลขาธิการปปชยังไม่ขอแสดงความเห็นในเรื่องนี้

พร้อมขอร้องอย่านำไปเปรียบเทียบกับกรณีของบุคคลอื่นครับ
ดูข้อเท็จจริงก่อนเป็นเรื่องเรื่องยังไม่ฟันยังไม่บอกผิดไม่ผิดนะ ครับ อ่าไม่

ตอนนี้ตัวกฎหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไป

ตัวกฎหมายมันเปลี่ยนไปตัวกฎหมายเดิมเนี่ย
ตัวกฎหมายใหม่ยังมีเจตนาไม่แสดงที่มาของรายการทรัพย์สินด้วย

เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ที่ปปชจะต้องไปดูในรายละเอียดเยอะเลยนะ
ยังไม่สามารถจะจะพูดอะไรไปได้นะ
ต้องอะไรไปก่อนล่วงหน้าที่จะรวบรวมพยาหลักฐานเสร็จได้
สำหรับกรอบระยะเวลาหลังจากนี้ครับ
ปปชจะใช้เวลา หก เดือนหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
รวบรวมรายละเอียดต่างๆเพื่อสรุปและชี้แจงให้ทราบอีกครั้งครับ
สำหรับกรอบระยะเวลาหลังจากนี้ครับ
ปปชจะใช้เวลา หก เดือนหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
รวบรวมรายละเอียดต่างๆเพื่อสรุปและชี้แจงให้ทราบอีกครั้งครับ

ครับกรมป่าไม้และสปกของจังหวัดราชบุรีครับ
จะชี้แจงว่าการเข้าตรวจสอบรังวัดที่ดินในพื้นที่เขาสนฟาร์ม
มีพื้นที่ที่รุกเขตป่าสงวนแห่งชาติประมาณกี่ไร่ครับ
รายงานจากเขาสวนฟาร์มจังหวัดราชบุรีครับ
ขอบคุณคุณคารินด้วยนะคะหกเดือน
รอไปแล้วกันเดี๋ยวปปชก็จะชี้แจงเอง
สรุปที่ทำไปทั้งหมดลงไปรังวัดทั้งหมดเนี่ย

แล้วต้องดูด้วยนะว่าแจ้งหนี้สินและทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือเปล่า